มาดูกิจกรรมวันแม่กันก่อนนะคะคุณทัศนัย
หลายพื้นที่นะคะหลายจังหวัดมีการทำกิจกรรมเป็นลักษณะของจิตอาสา
เนื่องในวันแม่แห่งชาติพาไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมากันก่อน
นะคะนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมด้วยข้าราชการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
เขาก็ไปช่วยกันนะคะทำความสะอาดเก็บกวาดขยะทาสีกำแพงวิหาร
ภายในวัดสุทธจินดาวรวิหารแล้วก็ทำความสะอาดถนนกำแพงสงครามนะคะ
รวมถึงสถานที่ราชการอีกสี่แห่งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
รัชกาลที่เก้าและวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะ
ไปดูกันต่อที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
นายสุจินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่ามราชการจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
พร้อมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจและประชาชนทุกหมู่เหล่า
ร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็ปรับภูมิทัศน์บริเวณศูนย์ราชการ
ก็มีการตัดย่าตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็เก็บกวาดขยะ

เพื่อถวายพระราชกุศลสมเด็จพระบรมราชนีนาฏ
รัชกาลที่เก้าเนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ
ส่วนทางด้านของจังหวัดชนบุรีนะคะ
ที่บริเวณหน้าร้านน้องริวอพอลโลเป็นร้านขายหมูสะเต๊ะนะคะ
อยู่ที่ถนนพระยาสัจจาอำเภอเมืองชนบุรี
เขาก็มีการให้บริการประชาชนผู้ยากไร้คนพิการผู้สูงอายุค่ะ
ไปรอรับข้าวสารเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาร่วมกันนะคะ
นำข้าวสารมาแจกแปดร้อยถุงถุงละห้ากิโลกรัม
รวมแล้ว สี่พัน กิโลกรัมค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่
เก้า เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ
ไปดูบรรยากาศที่สารกลางจังหวัดชายนาฏกันหน่อย
ก็มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมบริจาคโลหิตที่เหล่ากาชาติจังหวัด
โรงพยาบาลชายนาฏนเรนทรและก็หน่วยรับบริจาคโลหิตสภากาชาติไทย
รับบริจาคนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุและก็อันตราย
รวมไปถึงมีการบริจาคดวงตาด้วยนะครับ
เพื่อผู้ที่อุทิศดวงตาถึงแก่กรรมกับทางสภากชาติไทยด้วย
เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ

พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นจักรยานระยะทาง หกสิบ กิโลเมตรนะคะ
มีทั้งชาวไทยชาวลาวมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งเข้าเส้นชัยก็คือที่บริเวณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนม
ได้มีการร่วมกันทำบุญห่มผ้าพระธาตุพนม
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ

จังหวัดขอนแก่นเครือข่ายนักปั่นจักรยานและประชาชน
ปั่นปลูกผูกพันระยะทาง สิบสองจุดห้า กิโลเมตร ในสวนสัตว์ขอนแก่นครับ
แล้วก็ยังได้ร่วมกันปลูกต้นมะลิจำนวนแปดสิบเจ็ดต้น
บริเวณทุ่งดอกปฐุมมาอุทยานหินล้านปี
เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาครับ
ส่วนที่สวนนงนุษย์พัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ

ผู้บริหารสวนนงนุษย์ได้เปิดกรวยดอกไม้

สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
รัชกาลที่เก้าเนื่องในวันแม่แห่งชาติ

พวงมาลัยให้กับตัวแทนคุณแม่
วันนี้คุณแม่ที่พาลูกไปเที่ยวก็จะ
เข้าชมฟรีที่สวนนงนุษย์นะคะ
ส่วนที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบสี่

จัดกิจกรรมรำลึกพระคุณแม่ในวันแม่แห่งชาติ
โดยกำลังพลได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับทหารกล้าทุกนายที่เสียสละ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชะแดนภาคใต้
ทางนี้ก็ได้เชิญแม่ของทหารกล้าสิบสองคนที่สูญเสียลูกและสามี
รวมไปถึงแม่ที่ต้องดูแลลูกและสามีที่บาดเจ็บ

โดยถือเป็นแม่ของกำลังพลทุกนายจึงได้นำดอกมะลิไปกราบแม่ครับ
และร่วมกันร้องเพลงค่าน้ำนมด้วย
ท่ามกลางบรรยากาศที่โอ้โหทราบซึ้งมาก

บางคนก็กอดแม่นะเป็นตัวแทนของลูกที่สูญเสีย
จนเกิดน้ำตาระหว่างแม่กับลูกซึ่งโอ้โห

นะฮะ

ใช่ค่ะน้องทีมหมูป่าบางคนบอกว่าโอ้โหเนี่ย
ทราบซึ้งพระคุณแม่ก็ตอนไปติดในถ้ำหลวงนี่แหละ

ใช่คือเวลาคนอยู่ในภาวะวิกฤตเวลาแบบร้อนใจอะไรเศร้าใจสุดเนี่ย

เดือดร้อนยามคับขันหรือว่ายามที่มันคือแบบชีวิต
คิดถึงแม่น้องคนหนึ่งเขียนบอกว่ามาคิดถึงพระคุณแม่ตอนติดถ้ำนี่แหละครับ
ไปดูกันหน่อยวันนี้เขาไปทำกิจกรรมอะไรกันมาบ้างคุณผู้ชม
ไปที่ศูนย์การเรียนรู้กระดาษสาจินดาลักษณ์นะครับ
แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านปางห้าหมู่ที่หนึ่งตะบนก่อช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบราย
ที่เคยไปติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ก็ไปศึกษาดูงานการผลิตกระดาษสาแล้วก็มีโอกาสได้นำกระดาษสาที่ทำนี่แหละ
เขียนเป็นการ์ดอวยพรให้กับคุณแม่เพราะว่าวันแม่แห่งชาติ
ก็มีพระครูประยุทธ์เจติยานุการรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกันทำกิจกรรมก็ไปกันหลายคนทีเดียว
สื่อก็สนใจประชาชนในพื้นที่ก็สนใจกันนะครับ
น้องทีมหมูป่าได้ประดิษฐ์การ์ดจากกระดาษสาด้วยมือของน้องเองนะคุณผู้ชม
แล้วก็นำไปมอบให้กับแม่ของแต่ละคน
เด็กส่วนใหญ่จะเขียนคำโวยพรเนื้อหาเนี่ยคือรู้ซึ้งถึงพระคุณแม่
โดยเฉพาะช่วงที่เข้าไปติดในถ้ำหลวงสิบกว่าวันเนี่ย
ทำให้แบบรู้เลยว่าความรักของแม่ความห่วงของแม่มันเป็นยังไง
อันนี้คือแบบน้องแบบทราบซึ้งเป็นอย่างมากนะฮะ
สำหรับเนื้อหาคำโวยพรที่ทีมหมูป่าได้เขียนถึงแม่ของแต่ละคน

น้องตีหรือว่านายพรชัยคำหลวงอายุสิบหกปีแล้ว

ผมรักแม่นะครับผมขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานครับ
รักแม่ครับพร้อมกับปิดผนึกซองใส่การ์ดว่า

อีกหนึ่งคนไปดูข้อความของน้องมาร์ค
เด็กชายมงคลบุญเปี่ยมน้องมาร์คอายุสิบสามปี
ว่าผมรักแม่นะครับที่แม่อยู่ใกล้เคียงผมตลอด
ผมติดถ้ำแม่ยังยอมทิ้งงานมารอผม

อีกหนึ่งคนอันนี้ซึ้งเหลือเกินครับน้องบิว
เด็กชายเอกรัฐวงศุกร์จันทร์

ผมเพิ่งรู้จักพระคุณแม่เพราะตอนติดถ้ำ
แปลกตรงที่ตั้งนานไม่เคยสำนึกถึงพระคุณของท่าน
แต่กลับเพิ่งมานึกถึงบุญคุณของท่าน
ต้องขอโทษแม่ที่สำนึกได้ทีหลัง
แต่ต่อจากนี้ไปจะพยายามทำให้ดีที่สุด
โอ้โหนี่แหละครับนะครับ
พูดเอาไว้นะยามคับขันยามที่แบบ
ชีวิตกำลังจะมาถึงหรือว่าเป็นช่วงความเป็นความตาย

ภาพเหล่านั้นเนี่ยมันจะย้อนกลับมา
แล้วคนแรกที่นึกถึงคือคุณแม่จริงนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกรักคุณแม่กันเยอะเลยนะคะครับ

คุณผู้ชมคะดิฉันมีเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง
อยากจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวความรักระหว่างแม่ลูก
คือเขาบอกว่าที่เขามาถ่ายทอดเรื่องราวในครอบครัวเนี่ย
อยากจะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ว่า
เราควรจะต้องดูแลคุณแม่ รักคุณแม่ทุกๆวันนะ ครับ

เพราะว่าดีกว่าเราจะมาเสียใจภายหลัง

เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะ
ที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่พิการทางสายตา

แต่คุณผู้ชมค่ะคุณแม่เนี่ยพิการทางสายตา

เลี้ยงมาได้อย่างดีส่งลูกเรียนแบบ
ลูกไม่รู้สึกขาดตกบกพร่องอะไรเลย

นี่เป็นเรื่องราวของนาย
สุกลเครือเสนค่ะ

เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนที่สุด

ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยรู้เลยว่าไม่ได้เหมือนครอบครัวอื่นเขาอะ
คือต้องดิ้นรนเพื่อเรียนหนังสือเพื่อเรียนสูง
ต้องดิ้นรนกว่าครอบครัวอื่นเยอะมาก
เวลาไปเรียนเนี่ยแทบจะไม่มีเงินเลยนะ
ก่อนเที่ยงแม่ห่อข้าวไปให้ค่ะ
บางทีแม่ต้องไปขอเพื่อนบ้านเอามาให้
คุณสุกลก็เลยบอกว่าตัดสินใจบวชดีกว่า
อยากจะแบ่งเบาภาระของคุณแม่นะคะ

คุณสุกลบอกว่าไม่เคยรบกวนขอเงินของคุณแม่อีกเลย

แม่คือคนที่เขาศรัทธามาก

ท่านพิการทางสายตาแต่ท่านเลี้ยงคุณสุกลมา

ไม่เคยอายใครนะคะที่จะบอกทุกคนว่า

เขาดีใจที่ได้ดูแลท่าน
คือเป็นบุญจริงที่ได้ตอบแทนพระคุณของทั้งสองท่าน
เขาเคยคิดว่านี่แหละเป็นเพราะความกระตันยูนี่แหละ
เขาก็เลยสามารถเรียนจบได้

ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
เขากลับมาจากต่างประเทศนะก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่ง
ก็ไม่ได้มากพอที่จะสร้างบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่
จนต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดต้นปีนี้ค่ะ

แล้วแม่ไม่ยอมบอกใครไงไม่ยอมบอกลูกไม่กล้าบอกลูก
วันหนึ่งเนี่ยมีคนเห็นคุณแม่

สุดท้ายมารู้ว่าคุณแม่ป่วยนะคะ

พอกลับมาอยู่บ้านได้สองสามวัน
แม่ยังมีอาการอีกแม่ยังไม่หายอะค่ะ
พี่สาวก็พาแม่ไปตรวจ
ปรากฏว่าคุณแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
หมอบอกว่าไม่มีวิธีที่จะรักษาให้หายขาดแล้วอะค่ะ
แล้วอาการของคุณแม่ก็สุดลงสุดลงเรื่อย

แม่ก็สื่อสารแบบใช้มือค่ะ

สื่อสารทางมือบอกว่าอยากกลับบ้าน ครับ

คุณสุกลบอกว่าน้ำตาลูกผู้ชายไหลมาไม่หยุด

แล้วก็จับมือคุณแม่อยู่ตลอดเวลา
หลังจากย้ายคุณแม่กลับบ้าน

ขอเกิดเป็นลูกแม่ทุกชาติไป

แล้วแม่ก็เอามือประสานที่หน้าท้อง
แล้วแม่ก็จากไปอย่างสงบนะคะ

อยากจะโพสต์ฝากถึงทุกคนนะคะ

ดูแลท่านให้ดี ก่อนที่จะสายเกินไป

คือจะมาร้องตอนท่านจากไปแล้วเนี่ย

ดูแลท่านในวันที่ท่านยังอยู่กับเรา